บอลแพ้คนไม่แพ้ฮะ คือเกมนี้ต้องบอกก่อนเลยมันเป็นรุ่น ค่ะ
อยู่สิบแปดแล้วเวลาเตะกันในเกมเนี่ยจริงก็เดือดนะ
สามใบแดงอะพี่เบิร์ต เดือดเลยแต่ทีนี้พอมันมีฝั่งหนึ่งชนะ โอ้
แน่นอนฝั่งแพ้ไม่ค่อยพอใจสิ กรรมการเป่านกหวีดปรี๊ด
จบเกมแล้วไอ้ฝั่งแพ้เนี่ยกรูเข้ามาทั้งต่อยทั้งเตะเลยคุณผู้ชม
นี่แหละครับชุลมุนใหญ่เลยฮะในสนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง
พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นฟุตบอลรายการสามพี่น้องครับ
โอ้ชื่อรายการก็ดูเป็นมิตรดีนะ สามพี่น้องครับ เออ
เป็นฟุตบอลเดินสายชิงรางวัลรุ่นยูสิบแปดปี โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าขึ้นชื่อว่าบอลเดินสายแล้วก็ มันจะเต็มที่กันหน่อยแหละครับอ่า
เพราะว่ามันจะต้องเดินสายไปเจอเจ้าถิ่นไง แล้วเงินรางวัลมันจะค่อนข้างสูง
บอลเดินสายเนี่ย เตะกันเมื่อสิบเมษาที่ผ่านมาคุณผู้ชม
นักฟุตบอลคนหนึ่งอายุสิบหกปีเขาเนี่ยกำลังจะเดินออกนอกสนามหลังจบเกมครับ
จู่ไอ้กลุ่มนักฟุตบอลคู่แข่งเป็นสิบคนเข้าไปรุมชกรุมต่อยวุ่นวายเลย
นอกจากชกต่อยแล้วมีการขว้างปาเก้าอี้ใส่กันด้วยครับนี่นี่นี่จังหวะชุลมุนกันแล้ว
ในช่วงที่ชุลมุนกันอยู่พี่สาวของนักบอลวัยสิบหกปีเนี่ย
พยายามจะเข้าไปช่วยน้องชายฮะน้องชายกำลังโดนรุมตืบอยู่เลย
ปรากฏพี่สาวก็บาดเจ็บไปอีกคนนึงด้วย เหตุการณ์นี้เจ็บอยู่สองคน
ก็คือน้องโปรดก็คือนักเตะอายุสิบหกปีกับพี่สาวเขา
ชื่อว่าน้องมะปรางอายุสิบแปดปี แล้วพี่สาวไปเกี่ยวอะไรอะ
ก็นี่แหละพี่สาวจะไปช่วยนี่นะฮะ เจ็บทั้งพี่ทั้งน้องเลย
แล้วก็ยังมีรอยฟกช้ำนี่อันนี้น้องโปรดน้องโปรดเปิดให้ดูก่อน
ก็เจ็บตามแขนตามตัวครับน้องโปรดเล่าแบบนี้ว่าในเกมเก้าสิบนาทีเนี่ยนะ
มันก็มีนอกเกมกันบ้างมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
แล้วพอจบเกมทีมของน้องโปรดเป็นฝ่ายชนะหนึ่งศูนย์
ก็เดินออกนอกสนามไปแต่ทีมแพ้เนี่ยกลุ่มคู่แข่งมากันเลย
กรูกันเข้ามาเลยน่าจะเดือดมาจากในเกมแล้วล่ะ
มาเดือดนอกเกมกันต่อทั้งเตะทั้งต่อยประเคนมาทั้งหมัดทั้งเท้า
น้องโปรดนี่ไม่ทันตั้งตัวครับแล้วเขาก็คิดว่าเฮ้ย
ถ้าเหตุการณ์นี้มันยังไม่เคลียร์กันเนี่ยเอาแล้วเกมต่อไปเอาไงอะพี่เบิร์ต
เออไปแข่งต่อนี่จะโดนตืบอีกไหมเนี่ยไปฟังน้องโปรดหน่อยฮะ
กับคู่แข่ง บางคน แล้วเราคิดไหมว่าออกมาจากสนามแล้วจะต้องมาทะเลาะกันต่ออีกอย่างเงี้ย มีมีคิดนิดนึงครับแต่ก็ไม่ไม่ได้ขนาดนั้น
ส่วนคุณแม่ครับคุณแม่ของผู้บาดเจ็บทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ
บอกว่าคุณแม่ไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองสงขลาไว้แล้ว
ตำรวจบอกจะเรียกคู่กรณีมาสอบสวนวันที่สิบหกเมษายนนี้
ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ คุณแม่เขากังวลแบบนี้คือถ้าเรื่องมันเงียบไปเนี่ยนะ
เดี๋ยวมันก็จะเกิดซ้ำอีกตอนเตะนัดหน้าเดี๋ยวมันก็จะมีอีกแบบนี้นี่แหละ
คือไอ้คนที่จบในเกมก็มีแหละแต่ไอ้คนที่บอกว่าเดี๋ยวกูจะเอาคืน
มันก็มี ครับ มาฟังทางหัวหน้าชุดผู้ตัดสินครับ
อาจารย์สุนทรสังคำเนี่ยอาจารย์แกบอกระหว่างแข่งขันคู่นี้นะ
จริงกรรมการให้ใบแดงทีมที่ก่อเรื่องไปสามคนแล้ว
พอแข่งจบก็คิดว่าอ๋อก็เลิกรากันไปก็จบกันไปในเกมแล้วกัน
แต่สุดท้ายก็ดันมามีเรื่องกันนอกสนามอีก

เขาก็ต้องยุติการแข่งขันทันทีเลยเพราะทราบว่า
มีการกลับไปนำอาวุธเข้ามาในสนามด้วย
นั่นไง เออ
อาจารย์เขาก็เลยกลัวจะเกิดเหตุบานปลายครับ
เงินรางวัลเนี่ยทางคณะกรรมการบอก
เดี๋ยวจะนำไปแบ่งปันให้กับทีมที่เข้ารอบสูงสุด

ตัดจบไปเลย แบ่งตังค์กันเลย ตัดจบไปเลย เออ
ความจริงเล่นกีฬานะมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
แต่ถูกมาพอเจอแบบนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะ
คุณจะไม่มีวันเป็นผู้ชนะที่ดีได้เลย
ถ้าเกิดคุณไม่เป็นผู้แพ้ที่ดีก่อน